การปะทะกันของเด็กซ่าเสียงดี
ระหว่างสองทีมที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้
สุภาพบุรุษ
สุดซ่า สุภาพสตรีสุดเฟี้ยว

ผมชื่อศีสา วันนี้จะมาท้าดวล
หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้าตื่นมาก็เจอ

คนนั้นที่เห็นว่าใจเว้นใช้ทัดทันไป

ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีม
เสียงดีจำนวนสองทีมที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก
รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก

ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า

ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดี
ที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า
วันนี้นะครับมีคณะกรรมการทั้งสามท่านรอพบกับคุณผู้ชมอยู่แล้วนะครับ
พี่หอยพี่โตและพี่ฝนครับสวัสดีครับ
ผมจะให้ดูกันก่อนครับว่า

ที่เขาจะมาวาดลวดลายแล้วมาโชว์ความสามารถเนี่ย

การปะทะกันของเด็กซ่าเสียงดี
ระหว่างสองทีมที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้

ทีมสุภาพบุรุษสุดซ่า
และทีมสุภาพสตรีสุดเฟี้ยว
สำหรับทีมสุภาพบุรุษสุดซ่า
สมาชิกในทีมประกอบไปด้วย
น้องวินนี่อายุสิบขวบ

ผมจะชอบฝึกวิชากังฟูครับ
น้องซีซ่าอายุสิบขวบ
ศิลปินที่ผมชื่นชอบเป็นพิเศษคือ
คุณอาสอนเพชรสอนสุพรรณครับ
มองหน้าต่างข้างบ้าน
เมื่อวานเขาไม่งา

ผมฝึกมาสามเดือนเต็มครับ
และน้องโนเกียอายุแปดขวบ
ผมเล่นลิเกมาตั้งแต่อายุสองขวบครึ่งครับ

ยังไม่เคยร่วมเล่นกับพี่ชายามิชัยสักที
หนูขอเล่นกับพี่เอชยาสักครั้งนะครับ ได้ไหมครับ
ทั้งสามมุ่งมั่นฝึกซ้อมร้องเพลงอย่างหนักหน่วง
มันง่ายเกินไปใช่ไหม

วันนี้วินนี่จะสู้ให้สุดใจเลยครับ

สู้ ใจจะขาดแล้วเอ่ย
ผมซีซ่าเมืองจันทร์พร้อมลุยครับ
ความตั้งใจนี้เพื่อโครงการรักษาผู้ป่วยทั่วประเทศ
ที่เป็นโรคสะเก็ดเงินโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ
สุภาพบุรุษ สุดซ่า เย้ และสำหรับทีมที่สองทีม
ภาพสตรีสุดเฟี้ยวสมาชิกในทีมประกอบไปด้วย
น้องฟริ้งกี้อายุสิบขวบ
และมีความฝันอยากจะเป็นคุณหมอที่ร้องเพลงเพราะให้คนไข้ฟัง
หนูจะร้องเพลงให้เพราะแล้วก็ฉีดยาคนไข้เบาๆเลยค่ะ
เพื่อไม่ให้คนไข้ร้องไห้เลยค่ะ
อย่างน้อยอาจทำให้ต้องเฉลียวใจ
วันนี้หนูจะทำให้เต็มที่และสุดความสามารถเลยค่ะ
น้องตินาอายุสิบขวบ
ลูกสาวเจ้าของร้านทำผม
ผู้ที่มีความสามารถใดผมให้ลูกค้าได้ตั้งแต่อายุแปดขวบ

โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาย่อมาโยกเอาความโศกทิ้งไป

และน้องไอริชอายุสิบสองขวบ
สาวน้อยผู้ที่ชื่นชอบการทำตัวอ่อนและรักในการร้องเพลง
กลับตัวก็ไม่ได้ ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
นี่แหละค่ะคือสิ่งที่หนูชอบทำตอนยามว่างเล่นๆค่ะ
วันนี้พวกเธอทั้งสามจะขอทำเพื่อโครงการ
บริจาคหน้ากากผ้าเพื่อน้องที่ขาดแคลน

รักทีมไหนเชียร์ทีมนั้นรับประกันความมันสนุกแน่
โอ้โหซ่าจริงแล้วนะครับ

ซีซ่ากับฟุ้งฟริ้งครับ
ฟริงกี้ ฟริงกี้ครับผม

ขอบคุณครับ
ที่หนึ่งยกที่หนึ่งเริ่ม

สวัสดีค่ะหนูชื่อฟิงกี้
ชื่อเต็มๆก็มีหนูกีรณาคิ้วนาง
วันนี้ดีใจได้มาร้องได้ยกกำลังซ่าชอบพิธีกรสุดฮา
พบพิธีกรสุดหาชื่อพี่แซคชุมแพร
ส่วนพิธีกรรูปหล่ออีกคนพระเอกหน้ามนต์พี่เอชยา
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่คอยติดตาม
เป็นกำลังใจให้หนู My name is กีดันนา

แต่ก็เตรียมมาเพื่อการนี้และเพื่อแนะนำตัวนะครับ
อีกหนึ่งหนุ่มครับก็ไม่แพ้กันเหมือนกัน

งเสียงหวานหวาน

ส่งเสียง
เจือยแจ้วจากใจ
เออ กองกีดากรขอวอนไว้
พี่น้องอย่านายหนีหน้า
ด้วยใจรักและนับถือ
ขอแค่เสียงปรบมือ

โอเค

สวัสดีครับฟิงกี้
ผมชื่อศีสา
วันนี้จะมาท้าดวล
ฟิงกี้อย่ายอมแพ้นะ
ผมจะทำให้เต็มที่

พูดเอาไหม อะเขาถามมาแล้วเขาบอกมาแล้วลูกต่อครับ

ซีซ่าท้ามาเราไม่ยอมแน่นอน
สู้ สู้ สู้ เป็นกำลัง ใจ

รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร

วงใจเอาไว้ที่คุณ
ห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่
หึงจนหัวใจว้าวุ่น
ไม่อยากให้ใครใกล้คุณ
ไม่อยากให้คุณใกล้ใคร
แม้ใจคุณมีประตู
จะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ
ใส่ลูกบิดแล้วรีบกลอน
แถมไม่เปิดตอนรับใคร

จะเป็นคนเดียวอยู่ใน ห้องหัวใจ ของคุณ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
ปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ
ไม่อยากให้คุณเห็นใคร
ไม่อยากให้ใครเห็นคุณ

ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปาก
เดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร
ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่น
ปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร
ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ
จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ
ฮะโอโอโอ
รักแต่คุณ รักแต่คุณ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ
ไม่อยากให้คุณเห็นใคร ไม่อยากให้ใครเห็นคุณ
ผมเฝ้าบนบานทำบุญ เพราะกลัวว่าคุณจะเปลี่ยนใจ
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร
ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร
ถ้าปิดประตูห้องได้ดั่งใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร รักคุณเสียยิ่ง
กว่าใคร รักคุณจะยิ่งกว่าใคร
นะครับน้อง ซีซ่า ครับจบไปแล้วขอบคุณครั บ
แม่กระร่อยกระริบจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย หู

เมื่อก่อนนะคะ แล้วก็แต่ตอนนั้นเสมอกัน
พัฒนาขึ้นเยอะเลยค่ะร้องดีขึ้นเยอะเลย อ๋อเคย
เจอกันแล้ว อ้าวเขาเคยเจอกันมาก่อนแล้วอะเราเก่งขึ้น

นะครับ ต้องให้กรรมการตินะครับ นี่ พูดเป็น วัน

เป็นยังไงบ้างครับกับผลงานของเด็กน้อย
จริงๆแล้วฟังน้องมาหลายครั้งแล้วนะคะ
แต่ไม่เคยเห็นว่าน้องลูกเล่นขนาดนี้อะค่ะ
รู้สึกว่าน้องเต็มที่มากค่ะวันนี้

คณะกรรมการเป็นยังไงบ้างครับพี่ฝนครับเป็นไง

ทุกครั้งที่หนูแบบยักษ์คิ้วอะ
มันมีเสน่ห์มากรู้ตัวไหมซีซ่า

การร้องอะไม่ธรรมดาเลยแต่ว่าพอคีย์มันต่ำ
เพราะว่าเด็กผู้ชายนะเสียงจะสูง
เหมือนคำแรกอะรักคุณเนี่ยเขาจะต้องมุดลงต่ำมาก
แต่เขาเหมือนผันโน้ตให้มันให้เสียงเข้าไปได้อะ
เขามีพรสวรรค์มากเลย

จะมีเจ้าชายลูกทุ่งตัวน้อยเกิดขึ้นอีกแล้ว
โอ้น่ารักมาก ๆ เลยลูกมีเสน่ห์มาก

ดูซีซ่าไปเมื่อกี้พี่ยิ้มไปและสุดท้ายพี่ก็พี่ก็เกรงคิ้วตามนะ

ในเพลงเมื่อกี้น่าจะยักคิ้วประมาณหลายร้อยที
ขึ้นแล้วเป็นจังหวะด้วยเวลาเอื้อนแล้วแบบใคร

สิ่งที่พี่ชอบมากเลยคือ
เขาเรียกว่า eye contact ของซีซ่ากับคนดูอะเออ
ศิลปินต้องมีตรงนี้เวลาเราอยู่บนเวที

ซีซ่ามองทุกคนเลยแทบจะ สามร้อยหกสิบ องศาเลยมอง
เก็บกวาดตาทุกคนและสบตาทุกคนเลย

เสน่ห์ซีซ่าเนี่ยมันมันมันไปไกลมากในเพลงนี้

นี่ ขอบคุณครับพี่โต พี่หอยจ้ะ

แต่จริงๆแล้วพี่ขอเสริมนิดนึงแล้วกัน
แต่จะต้องมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
แต่ตอนนี้เขามีแล้วนะการยักคิ้วของเขาเป็นเอกลักษณ์มาก
เก็บตรงการยักษ์คิ้วคิ้วซ้ายของน้องไว้
แล้วเพิ่มคือปลูกคิ้วเพิ่ม
มันจะเป็นจุดที่โดดโดดเด่น
อาจจะได้ฉายาว่าซีซ่าโซคิ้ว
อาจจะไม่เห็นภาพสมมติสมมติสมมติสมมติ

ปึ๊บแล้วร้องท่อนฮุกแล้วร้องท่อนฮุกแล้วยักคิ้ว ได้ก็จะปิดปาก เนี่ยเห็นไหม
ฝากความรัก จาก ใคร ติด จมูก ไม่ ยักคิ้ว ไว้ ยักคิ้วไว้ยักคิ้ว เห็นไหมเห็นไหม
เห็นป่ะเห็นป่ะ ใช่ใช่ใช่ ไม่ให้ได้ยิน

ร้องตรงนี้วิภาวดีก็เห็น
เอาล่ะดีมากคุณชายาลองติดดู

รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจ
โอ้โดดเด่นโดดเด่นโดดเด่น
คุณ ผมผมว่า มันจะลำบากกับการร้องของผมนะ โอเค เออ ครับ ขอคิวคืน
ลิซ่าเขาเป็นคนที่มีลูกชั้นคอเยอะค่ะ
ก็รู้สึกว่าเขาเก่งมากเลยค่ะ
หนูก็รู้ค่ะว่าซีซ่าเนี่ยเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวมากๆเลยค่ะ
แต่หนูรู้ว่าฟิงกี้เนี่ยก็มีการแรปที่ดีและสามารถมัดใจกรรมการได้ค่ะ
เชียร์พวกเราทีมสุภาพสตรีสุดเฟี้ยวด้วยนะคะ
เปิดศึกยกแรกด้วยน้องซีซ่าจอมยักษ์คิ้ว
จะมาในเพลงของพี่แช่มแช่มลำ
น้องผู้หญิงแต่จะร้องเพลงผู้ชาย
น่าติดตามจริงสักครู่เดียวครับ

ตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำ
ตาลงจะเป็นแต่ใจจะเป็นจะเป็นจะกันจะกันจะเป็นทุกเช้าคำ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร

คิวต่อไปนะครับถึงคิวของน้องฟริ้งกี้นะครับ

เพราะว่าคุณพ่อชอบเป็นการส่วนตัวด้วยค่ะ
แล้วหนูก็ชอบแรปด้วยค่ะก็เลยเอาเพลงนี้

ถ้าอย่างนั้นฟิงกี้ไปนั่งก่อนคนคุณพ่อมาร้องก่อนเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นมาฟังบทเพลงจากน้องฟิงกี้
กรุณาฟังให้จบ
มีเวลาสักสองสามนาทีไหม
ถ้าเธอไม่ยุ่งอะไร
ขอฉันคุยได้สองสามคำ
มีเรื่องค้างใจมากมายอยู่เป็นล้านคำ
ยาวมาแล้วเหลือแค่สั้นๆ
แค่ที่มันสำคัญจริงๆ
การุณาฟังฟังฉันให้จบจบจบ
แล้วจะบวกจะลบ
ก็ตามใจ
ถ้าเธอมีเวลา
พอยรบกวนได้
ช่วยฟังความในใจสักนิดนึง
หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอ

ใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำ
ไม่รู้จะทำยังไง
อยากมีเธออยู่เคียงข้างกาย
เธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิต
ไม่คิดให้ใครแค่เธอผู้เดียวที่ใจฉันเห็นว่าใช่
แต่ยังไม่มีผู้ใดในใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลย

ก็เพราะคิดว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วก็เลยไม่กล้า แต่ก็นะเก
ห้ามใจที่รักมากกว่าห้ามต่อไปเดี๋ยว
กลายเป็นบ้าอย่าเพิ่งหาว่าฉันมากมาย
การุณาฟังฟัง
ฉันให้จบจบจบ
แล้วจะบวกจะลบ
ก็ตามใจ
ถ้าเธอมีเวลา
พอให้รบกวนได้
ช่วยฟังความในใจ
สักนิดนึง
หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้า
เธอกี่เช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธอ

เธออยู่ทุกเช้าค่ำ
ไม่รู้จะทำยังไง
อยากมีเธออยู่เคียงข้างกาย
เธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิต

ฉันเห็นว่าใช่แต่ยังไม่มีผู้ใดในใจ
ก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลย
จะคิดยังไงกับฉัน
ก็แล้วแต่เธอ ขอบคุณค่ะ กรุณาฟังให้จบนะครับฟิงกี้จ้าน่ารักมากเลยลูกคุณพ่อเป็นไงบ้างครับลูกสาวโชว์จบไปแล้ว

โอ้

แต่พ่อของคุณพ่อร้องเพลงเป็น

ผมก็คิดไปถึงว่าเขาจะร้องเพลง ได้

วันนี้พ่อและครอบครัวมีความสุขมากครับ

วันนี้มีตัวแทนนะฮะจากมูลนิธิ

น้องเฟงกี้มีความแบบสดใส
มีความเป็นสไตล์ของตัวเองค่อนข้างชัดเนาะ

เขาเป็นเด็กที่มีความสามารถเยอะเห็นเต้นด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ครับ

น่ารักมากครับ ท่อนฮุกเนี่ยผมตื่นเต้นมากเลยเพราะว่า ค่ะ
ผมเคยร้องเพลงนี้แล้วผม คุณเคยร้องเพลงนี้ด้วยฮะ

อะไรทุกเช้าค่ำอะจำได้พอจบเช้าค่ำปุ๊บผม
ผมรอลุ้นอยู่ว่าพอเขาจบประโยคเขาจะหายใจเฮือกไหมอะไรเงี้ยก็เขา
เขาเต้นไปด้วยแล้วเขาก็ไม่เฮือกเลยเขาก็ร้องต่อไปโดยที่ไม่มีอะไรเลย
คุณหายใจทีเดียวได้ไหมไอ้ไอ้ท่อนสองไอ้ฮุกสองอะ
อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายให้เธอเป็นคนรักคนสุดท้าย

คนนั้นที่เห็นว่าใจเว้นใช้ทันทันเป็น
ลักหายใจโดยโดยที่เนียนมากโดยที่เราไม่รู้สึกเลย

ปกติฟริงกี้ชอบร้องเพลงแนวไหนครับ
ส่วนใหญ่หนูจะร้องลูกทุ่งอะค่ะ
แต่ฟริงกี้มีความฮิปฮอปมีความอะไรอยู่ในตัวด้วย

ซึ่งพี่ว่าดีเพราะว่าพอเราฟังหลาย ๆ อย่างเนี่ยเรา

เราฟังฮิปฮอปด้วยมันจะผสมผสานมาเป็นอะไรที่ใหม่
ว่าฟิงกี้ก็น่าจะเป็นศิลปินคนหนึ่งที่แบบมีแววในอนาคตเหมือนกันนะคะ

เพลงนี้ต้องยอมรับก็หลาย ๆ คนนะบอกเลยนะ
คุณแช่มก็ก็ร้องไม่ไหว
ถ้าเราร้องเองเราเราเราก็คงจะไม่ไหว
หลับตาลงจะเป็นแต่ใจจะเป็นจะเป็นจะกันจะกันจะเป็นทุกเช้าคำ

นี่แค่อันแรกอันหลังยิ่งแล้วใหญ่เลยอะ

แต่ต้องบอกว่าน้องปริงกี้อะเนียน
หายใจได้แบบว่าทีเดียวแล้วอันสุดท้ายนี่ทำทำได้ดีมาก
นี่คือพื้นฐานของนักร้องที่ดี
ที่มีระบบการหายใจที่ถูกต้องทำให้เพลงมันไปได้

มาถึงพี่ฝนบ้างครับเป็นไงจ๊ะ
ไม่แปลกใจเลยที่เวลาที่
พอเพลงจบปุ๊บแล้วคุณถามคุณพ่อ
แล้วคุณพ่อแบบปลื้มจุกขึ้นมาเนี่ยเราเข้าใจเลย
ขนาดเราเป็นกรรมการเรายังนั่งชื่นใจเลยอะ
แล้วพ่อกับแม่จะต้องทวีคูณมากกว่านี้ความชื่นใจ
แล้วก็สิ่งที่ฟริ้งกี้ทำมัน
มันก็สุดยอดพี่ฝนแอบร้องตามแล้วพี่ฝนก็เฮือกเหมือนกัน

คือเขาอยากมี
คือตรงนี้เขารักหายใจแล้วตั้งแต่สองคำแรกนี้
แล้วทีนี้เขาก็คือยาวนี่คือฉลาด
อยากมีเธออยู่เคียงข้างกาย
จะเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใคร

ที่ยังไม่มีผู้ใดในใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลย

แต่สองคนอยากจะบอกว่ากินกันไม่ลงเหมือนกันนะ
น่ารักสดใสทั้งคู่เก่งทั้งคู่เลยค่ะ
ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านครับ
กี้เขาเป็นคนที่เก่งมากๆเลยนะครับ
ในเพลงมีท่อนแรปที่ต้องร้องต่อเนื่อง

กรรมการครับ ยกนี้เป็นยกที่หนึ่ง
ช่วยชูป้ายให้ทีมสุภาพบุรุษสุดซ่า
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ เด็ก
เด็กส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องเสียงต่ำ

แต่สำหรับน้องฟริ้งกี้ไม่มีปัญหาเรื่องนี้
ทำโชว์นี้ได้ดีเต็มเสียงทีเดียว
โชว์ไหนจะถูกใจกรรมการช่วงหน้ารู้ผลครับ
การตื่นเวทีประมาเนี่ยผมบอกได้เลยว่า

พอทุกคนนี่เกณฑ์เวทีมาหมดเหลือแค่

เจนเวทีครับผม
มันจะออกขอนแก่นนิดนึงครับ ทีมที่ชนะ คือทีม
ปิดปากคุณได้ก็จะปิด
ปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร
ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่น
ปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร
กรุณาฟังฟังฉันให้จบจบจบ
แล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ

พระพี่เลี้ยง เป็นยังไงบ้างพะยะค่ะ ครับผม น้

เรื่องการตื่นเวทีประมาณนี้ผมบอกได้เลยว่า

พอทุกคนนี่เกณฑ์เวทีมาหมดเหลือแค่

เจนเวทีครับผม มันจะ

ในรอบที่หนึ่งยกที่หนึ่งนี้
ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะครับ
ระหว่างทีมสุภาพสตรีสุดเฟี้ยว
สีชมพูและสุภาพบุรุษสุดซ่าสีฟ้า
ใครจะได้คะแนนไปสะสมไปครองก่อนใน

รอบที่หนึ่งยกที่หนึ่งทีมที่ชนะ

สุภาพ

เป็นยังไงบ้างลูกความรู้สึกหนูพิงกี้

ก็รู้สึกสนุกแล้วก็จะนำไปปรับปรุงครับ

ตรงที่คณะกรรมการติครับ เออ

ใครที่จะพิธิใจคณะกรรมการแล้วจะสามารถคว้าคะแนนไปครอบครองได้
ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับเด็กน้อยทั้งสองทีมด้วยนะครับ
น้องฟริ้งกี้จากทีมสุภาพสตรีสุดเฟี้ยว
ทำคะแนนประเดิมไปก่อนหนึ่งคะแนนการแข่งขันเพิ่งเริ่มต้นขึ้น
ยังเหลืออีกสิบเก้ายกให้คุณผู้ชมได้ตามเชียร์กัน
ติดตามความสนุกแบบนี้ได้ในร้องได้ยกกำลังซ่า
อันนี้รู้จัก แต่นี่อะไร
ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดที่ใช้ได้ดีกว่ารุ่นเดิมค่ะ
หนูติดตามพี่เอนะจนหนูจะร้องเพลงพี่เอได้ทั้งหมดแล้วครับขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ เป็นตาหักปานนี้ให้เธอรีมา
ได้บ่ ลืมแล้วใช่ไหมเรา